ผอมโซหิวโหยอยู่ในบ้าน

มีเพื่อนบ้านไปพบไปเจอแจ้งเจ้าหน้าที่
เข้ามาช่วยเหลือดูแลแมวเหล่านี้หน่อย

ช่วยเหลือหมาแมวสุราธานีเนี่ยได้เข้าให้ความช่วยเหลือแมวเปอร์เซีย สิบสาม ตัวที่ถูกปล่อยทิ้ง ให้อยู่ในทาวน์เฮาส์ในซอยแสงอรุณ
หลังจากเพื่อนบ้านแจ้งว่าเจ้าของเนี่ย

เอ้าเมียวเมียวเมียวเมียวเมียวเมียว

คุณสุดสกุลคุณเลี้ยงเปอร์เซียนี่ เลี้ยงสิฮะ

หอมมากนะคุณภาพขนร่วงกันขนาดนี้
หอมขนร่วงนี่ถ้าจะไม่ได้กินน้ำด้วยนะเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูเข้าไปตกใจเหมือนกัน
กลิ่นงูเหม็นคละคลุ้งเต็มห้อง
แล้วอย่างที่บอกเห็นไหมเขาหิวจัดจริง
กินกันแบบว่าไม่สนหน้าอินหน้าพรมเลยค่ะ

บางตัวก็ยังตื่นกลัวอยู่บางตัวก็กินตามพื้นนี่เลยนะครับ
ตำรวจติดตามหาเจ้าของให้มารับแมวไป
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าปกติเจ้าของแมวจะมาดูแลแมวทุกวัน
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
หายตัวไปไม่มาดูแล
เพื่อนบ้านได้ยินแต่เสียงแมวร้องนะฮะทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าประตูถูกปิดอยู่ใช่ไหมไม่สามารถติดต่อเจ้าของบ้านได้
ว่าอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือว่ามีเหตุอะไรสักอย่างเกิดกับเจ้าของด้วย
อันนี้ก็เป็นห่วงเจ้าของแมวเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยดำเนินการ
เอาแมวดังกล่าวไปเลี้ยงดูกันก่อนนะครับ
แล้วแต่เจ้าหน้าที่จะจัดส่งไปที่ไหนบ้าง
แต่ว่าก็ต้องตามหาตัวเจ้าของบ้านเจ้าของแมวด้วยนะครับ